ตำรวจภูทรเมืองสมุทรสาครนะครับเขาเร่งแกะรอย
คนร้ายเนี่ยวิ่งราวสร้อยข้อมือฮะสร้อยข้อมือ
หนักสองบาทจากร้านทองกลางห้างสรรพสินค้า
นี่แหละครับคุณผู้ชมมาแล้วกล้องวงจรปิด
จับภาพผู้ชายคนนี้ครับรูปร่างสูงนะ
ทองคำหนักสองบาทได้มูลค่ากว่าหกหมื่นครับ
พนักงานก็หันไปหยิบมาให้ดูทั้งถาดเลยนี่ฮะ
จากนั้นคนร้ายนะขอลองสวมหน่อยนะขอลองสวมหน่อย
สวมไปหนึ่งเส้นแล้วทำเนียนยืนอยู่หน้าร้านนี่แหละ
มองนั่นมองนี่ศพโอกาสกูไปล่ะ
นี่ครับไปแล้ววิ่งไปแล้วครับจังหวะที่พนักงานขายเนี่ยนะฮะ
หยิบเครื่องเลขมาจะคิดราคาให้คนร้ายวิ่งหนีไปแล้วครับ
เหตุเกิดที่ห้างทองบางกอกโกครับ
ห้างสรรพสินค้าชื่อดังเขตเทศบาลนครสมุทรสาครเมื่อช่วงเย็นของเมื่อวานนี้
หลังก่อเหตุนะคนร้ายวิ่งไปขึ้นรถจักรยายนสีฟ้าขาวนะครับ
ที่จอดไว้แล้วก็ขี่รถหลบหนีไป
ขณะนี้ตำรวจเร่งสกัดจับอยู่
ลงพื้นที่ไปแกะรอยตามเส้นทางที่คาดว่าคนร้ายใช้หลบหนีนะครับ
และที่ผมบอกโอ้โหสมุทรสาครเยอะจัง
ที่ร้านทองมากถึงสี่ครั้ง
สมุทรสาครเดือนนี้เนี่ยยังไม่หมดเดือนเลยเนี่ยนะ
วันยังไม่ยี่สิบเอ็ดวันดีด้วย

เอามาดูในกรุงเทพมหานครบ้างครับ
ห้างสรรพสินค้าย่านรามอินทราครับ
เอาสร้อยเป็นสร้อยคอทองคำน้ำหนักนะครับหนึ่งบาทสองเส้น

บอกว่าคนร้ายเป็นผู้ชายนะอายุ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ปีได้
รูปร่างใหญ่ตัวคือตัวใหญ่อาจจะไม่สูงมากนะฮะ
สูงร้อยหกสิบเซนติเมตรทำทีมาขอดูสร้อยคอนะฮะ
พอสบโอกาสที่พนักงานเผลอคนร้ายก็รีบนะฮะ
หยิบสร้อยทองแล้วก็วิ่งหนีไปนะครับ
ตอนนั้นก็มีพลเมืองดีพยายามวิ่งไล่ตาม

กล้องวงจรปิดเพื่อแกะรอยแล้วก็ติดตาม
คนร้ายรายนี้เหมือนกันฮะ ค่ะหัวขโมยเยอะเลยนะคะ
โจรเนี่ยเยอะกว่ายุงอีกนะตอนนี้